รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาระบุว่าตำรวจปอท.
กำลังเฝ้าติดตามเฟซบุ๊กของเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดังนะครับ
หลังจากยังคงโพสต์ข้อความพาดพิงตำรวจอย่างต่อเนื่อง
โดยหากพบว่ามีการกล่าวหามินประมาทก็จะดำเนินคดีทันที
พร้อมกับแนะให้เสกโลโซนั้นควรจะยอมรับกระบวนการทางกฎหมาย
หลังนักร้องหนุ่มบล็อกชื่อดังอย่างเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซ
เปิดบ้านให้สื่อมวลชนเข้าไปสัมภาษณ์เป็นครั้งแรกหลังได้รับการประกันตัว
เนื้อหาเป็นไปในแนวทางตอบโต้การทำงานของตำรวจในการบุกเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่ม
ล่าสุดวันนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาตอบโต้นักร้องหนุ่มแล้วโดยขอให้ยอมรับกระบวนการยุติธรรม
และกลับตัวเป็นคนดีของสังคมขณะที่ยังออกมาเตือนการกระทำของนักร้องหนุ่ม
สั่งการให้ตำรวจปอทเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด
ขณะที่เฟซบุ๊คของนักร้องหนุ่มหลังถูกตำรวจเตือน
วันนี้ยังคงมีการโพสต์ข้อความอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะข้อความที่ให้ช่างมาซ่อมประตูห้องนอน

จากการถูกตำรวจทุบเข้าไปจับกลุ่ม
โดยเจ้าตัวบอกว่าต้องเสียค่าซ่อมถึง ห้าหมื่นแปดพัน บาท
พร้อมทวงถามว่าใครจะเป็นคนจ่ายในส่วนนี้
ขณะที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งก็แสดงความเห็นว่าประตูนั้นมีราคาแพงเกินไปหรือไม่
อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าถ้ายอมออกมาให้ตำรวจจับโดยดี
ประตูก็คงไม่ต้องพังตั้งแต่แรก

เฟซบุ๊คของเจ้าตัวนั้นก็ยังคงอัปเดตอย่างต่อเนื่อง

ล่าสุดตำรวจนครบาลคันนายาวออกหมายเรียกเสกโลโซให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ภายในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาก่อนปล่อยตัวกลับไป
ซึ่งในขั้นตอนนี้เสกโลโซไม่ต้องยื่นขอประกันตัว
เพราะนี่จะถือเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ที่เจ้าตัวได้รับการประกันตัวไปก่อนหน้านี้
จึงไม่จำเป็นต้องทำคำร้องไปฝากขังที่ศาลอีก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน